คลิปที่คนเลี้ยงหมาคนรักหมาต้องสะเทือนใจ

เดี๋ยวขอทิชชู่ให้คุณทัศนัย

คือหมาปอมมันก็ตัวนิดนึงขนปุ๋ยน่ารักอะ
มันไม่ได้มีพละกำลังอะไรมาสู้ มันสู้อะไรไม่ได้

มันกลัววิ่งลนลานยังไม่หนำใจ
เอาไฟแชคไปจุดเผาขนมันอีก
ไปดูคลิปที่มันเกิดขึ้นกันก่อนคุณผู้ชม
นี่คือแบบไปทำน้องทำไมเนี่ยจิตใจทำด้วยอะไรก็ไม่ทราบ
มันร้องแบบด้วยความกลัวความเจ็บขนาดนั้นนะฮะ
ก็คือเป็นการทำร้ายน้องหมาเป็นหมาปอมตัวนิดเดียวคุณผู้ชมนะฮะ
เป็นช่วงที่ชายคนนี้จุดไฟนี่มันคือเห็นแววตาไหม
วตาดูแววตาของหมาปอมสิคือมันกลัวมากอะ
ถูกเอาไฟแชคจุดอย่างนี้นะครับคุณผู้ชมมันหวาดกลัวมาก
ตอนแรกคลิปนี้ถูกแชร์ไปในกลุ่มคนรักหมาที่สิงคโปร์ก่อน
แล้วก็มีชาวเน็ตบอกว่าหนุ่มคนที่ทารุณนี้เป็นนุ่มสิงคโปร์จริง
แต่ว่าเหตุการณ์มันเกิดขึ้นที่คอนโดที่เมืองไทย
ไปช่วยน้องหมาตัวนี้หน่อยแล้วก็แจ้งความดำเนินคดีกับหนุ่มสิงคโปร์คนนี้ด้วย
มูลนิธิวอสด็อกไทยแลนด์ก็เลยขอความช่วยเหลือไปยังพลตำรวจโทสมพงษ์ชิงดวงผู้บัญชาการตำรวจตรวจคนเข้าเมือง
รู้ว่านุ่มคนนี้เนี่ยเป็นใครเป็นนุ่มสิงคโปร์เข้ามา
เมืองไทยตั้งแต่สิบเก้าตุลาคมและอยู่ที่
คอนโดแถวลาดพร้าวซอยสิบนะฮะกระทั่งบ่ายสามโมงครึ่งของ
เมื่อวานตำรวจตมและตำรวจโรงพักสุธิศาล
บุกไปถึงคอนโดเลยครับไปที่ห้องพักชั้น๔
ของเขาที่ใช้เป็นที่ทรมานน้องหมาตัวนี้
แต่ว่าไม่เจอใครอยู่ในคอนโดเลยนะครับจนประมาณสักสามทุ่ม
หนุ่มคนนี้พร้อมกับอดีตแฟนเขาเนี่ยอุ้มน้องหมาปอมในคลิปเนี่ย
ไปหาที่โรงพักสุธิศาลครับตำรวจก็เลยสอบประคำกว่าสองชั่วโมง
พร้อมกับล่ามจากนั้นก็ให้ทั้งสองคนออกไปที่บริเวณด้านหลังโรงพัก
เพื่อหลบนักข่าวที่พอนักข่าวรออยู่หน้าห้องเยอะมาก
แล้วก็ปฏิเสธจะให้ข้อมูลกับเรื่องที่เกิดขึ้นแต่ว่าเราถ่ายภาพได้เห็นไหม
ก็อุ้มน้องหมามาน้องหมาก็ยังเป็นปกติดีอยู่นะครับนะฮะ
แต่พอทั้งคู่กลับจากโรงพักมีการอัดคลิปชี้แจงเรื่องที่มันเกิดขึ้น
เป็นคลิปนี้ถ่ายด้วยกันยอมรับว่าเหตุการณ์มันเกิดขึ้นจริง
มีการทรมานน้องหมาแล้วก็ถ่ายคลิปไว้จริงเป็นการประชดผู้หญิงคนนี้
คือเป็นอดีตแฟนเขาผู้ชายคือเขาซื้อหมามาเลี้ยงเป็น
เป็นลูกเป็นกาวใจระหว่างแฟนเขา
แต่เป็นคลิปเก่าเก่าแล้วตอนนี้สำนึกผิดแล้ว
แล้วก็ขอโทษสังคมและขอโทษกับน้องหมาด้วย
กับสิ่งที่ทำลงไปนะฮะ
Post yesterday uh, was few months back. ค่ะเขาบอกว่าวิดีโอที่เขาถ่ายที่เขาโพสต์ไปเมื่อวานนี้

ประมาณสามเดือนที่แล้วอะค่ะ
วันนี้คุยกันโอเคไม่ต้องห่วง
เขาบอกว่าวันนี้หมาอยู่กับหนูไม่เป็นอะไรหมาโอเคทุกอย่าง
นี่จะเป็นครั้งแรกและครั้งสุดท้าย
เขาบอกว่ามันจะเป็นครั้งแรกและเป็นครั้งสุดท้ายเขาจะไม่ทำแบบนี้อีกค่ะ
เขาจะมาขอโทษทุกคนที่เขาทำกับหมาแบบนี้แล้วก็ขอโทษหมา
ในวีดีโอนี้ค่ะเขารู้สึกผิดมาก
สิงคโปร์นะผู้หญิงอดีตแฟนเป็นคนไทยนะฮะ
สุดท้ายผู้หญิงก็ยอมรับว่าผู้ชายทำไปเพราะประชดเธอจริง
ตอนนี้หมาก็ปลอดภัยคือเขาเป็นอดีตแฟนกันไปแล้วนะ ค่ะ
ตอนนี้หมาก็อยู่ในความดูแลของผู้หญิงไปแล้วแต่ว่าในส่วนของคดีความฝั่งผู้ชาย
คือจริงอยากให้ระลึกไว้เสมอนะคะว่าเราที่เรียกตัวเองว่ามนุษย์
ก็ต้องมีจิตใจที่ประเสริฐให้สมกับสิ่งที่เรียกว่า ตัวเองเป็นมนุษย์ด้วย อันนี้รวมพลคนรักหมาอยู่ตรงนี้ เลยนะ ใช่ ทำร้ายหมาประชดแฟนมันก็ไม่ใช่เรื่องอยู่ แล้วเนาะเออแบบโมโหมากเลยเนี่ย เออ น้ำตาซึมสงสารสงสารแววตา มันน่าสงสารมาก ใช่ใช่ นี่คนนี้เขาถึงกับน้ำตาซึมเลยนะ อ่า มา เขาเลี้ยง ปอม